คุณผู้ชมครับมาดูที่พยาวที่วัดร่องป่าเป่า
เขามีการบูรณวัดแล้วก็ปรับภูมิทัศน์
แต่ทีนี้นะฮะกำลังบุรณวัดขุดพื้นที่ไปมา
เจอบ่อน้ำโบราณนี่ฮะ
โดยก่อนหน้านี้ไม่มีใครรู้เลยนะว่ามีบ่อน้ำตั้งอยู่ตรงนี้
เพราะดินมันทับถมกันมาจนกระทั่งมีการปรับภูมิทัศน์ครั้งนี้
ก็เลยเป็นความเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
บ่อน้ำที่ขุดพบในวัดบ้านปานหรือว่าวัดร่องป่าเป่า
ที่บ้านห้วยนาขาวหมู่สองตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับ
ก็ช่างกำลังเกลี่ยพื้นที่รอบข้างบ่อนะครับ
แล้วก็ทำการชะล้างบ่อ
แล้วก็ขุดลอกดินโครนออกจากบ่อจนเรียบร้อยแล้ว
สภาพบ่อก็เป็นอย่างที่เห็นนะฮะเริ่มมีการพัฒนาปรับปรุง
ที่ตรงนี้อย่างที่บอกไปไม่มีใครทราบว่ามีบ่อน้ำโบราณมาก่อน
เพราะด้านบนถูกทับถมปิดไว้นานมากแล้ว
แล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างปลูกทับไว้
กระทั่งทางวัดมีการบุรณวัดเตรียมปรับภูมิทัศน์วัดใหม่
ก็เลยมาขุดมาพบแบบนี้นะครับ
ปากบ่อกว้างเมตรกว่าแล้วก็ลึกแปดเมตร
ลักษณะบ่อที่ช่างผู้ชำนาญเขาบอก
บอกว่าบ่อนี้เป็นบ่อโบราณแน่นอน
เพราะว่ามีการก่ออิดสามชั้นนะครับ
ชั้นใต้ดินชั้นกลางดินแล้วก็ชั้นผิวดินเป็น
ลักษณะของอิดที่เรียงด้านในอย่างเป็นระเบียบ
ช่างที่มาทำการขุดบ่อก็คือช่างเกยวงทองอายุ หกสิบ ปี ช่างเกยเนี่ยถือว่าเป็นช่างขุดบ่อมือดี

เอ่ยยืนยันบอกว่าบ่อนี้เป็นบ่อน้ำโบราณแน่นอน
เพราะลักษณะการขุดการเรียงอิดการก่อสามชั้นอะไรแบบนี้นะครับ
่งบอกถึงว่าเป็นฝีมือของคนโบราณ
บ่อถือว่ามีสภาพสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็มีอิดบางชั้นที่เอียงไปบ้าง
เพราะมีการกักเก็บน้ำมานานหลายร้อยปี
รับว่าคือหาดูได้ยากเลยแบบนี้
บ่อแบบนี้ไม่ค่อยจะพบจะเจอแล้วนะในยุคปัจจุบันนี้นะฮะ
พอมาเจอแบบนี้โอ้โหถือว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์
บ่อยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ
ก็แวะแถมภาคที่สามแวะหมดเลย อ่าจบ น้ำบอนี่คือเป็นน้ำบอบะเกามันเหรอ มีลักษณะเป็นจะไดก็ ครับ มันก่อสามจ้าน ถ้าปกติน้ำบอมันจะได้ แล้วก็ปืนหันตีมันตึกแล้วมันก็ครับ ถ้าปืนหันเป็นอย่างลุงคุด อ๋อคุดละ คุดได้แล้วแหละครับ จะก่อจ้านเดียว มันตึกแล้วครับ มันเป็นยิ้มรักล่ะ

ตึกแปลว่ามันตันแล้วมันสุดแล้วมันสุดทางแล้ว

ใช่ภาษาเหนือตึกแล้วนะครับ
ก็โดยพระเกรียงไกรรัตนโชโตท่านเจ้าอาวาสวัดร่องป่าเป่า
ท่านบอกว่าก็เพิ่งจะรู้นี่แหละว่ามีบ่อโบราณตรงจุดนี้
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการบูรณวัด
ก็เลยมีการขุดลอกพื้นที่ตรงนี้ปรับภูมิทัศน์ตรงนี้

แล้วก็ได้ทำพิธีเปิดปากบ่อเมื่อวานนี้นะครับ
มาขุดครับเพื่อเอาซากปูนออก
ก็เลยทำให้ บ่อครับก็เหมือนกับว่า ดันออกมาให้เห็นเป็นบ่อ
อาจารย์ก็ยังไม่เห็นนะครับก็เพิ่งมาเห็นตอนที่

แล้วก็พระอาจารย์ก็ได้เห็นในนิมิตก็หมายถึงความฝันนะครับ
ก็น่าจะเป็นพญานาคนะที่พระอาจารย์ฝันนะครับก็
แล้วแต่ความเชื่อแต่พระอาจารย์เชื่อในสิ่งนี้ครับ
เพราะว่ามาคู่อยู่คู่กันกับวัดวาอารามนะครับ
อาจารย์ก็ตัดสินว่าบ่อน้ำนี้ก็น่าจะเป็นบ่อน้ำที่เก่าแก่นะ
นี่แหละครับในนิมิตของท่านเจ้าอาวาสท่านนี้นะฮะ
ท่านก็บอกว่าท่านเห็นพญานาคร่างใหญ่รูปร่างงดงาม
ออกมาจากบ่อน้ำซึ่งท่านเจ้าอาวาสก็นิมิต
หลังจากที่เจอปากบ่อได้ประมาณสองวัน
ทีนี้ท่านก็เชื่อทันทีว่าบ่อน้ำแห่งนี้เก่าแก่
แล้วก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นบ่อที่อยู่คู่วัดมายาวนานนะครับ
ซึ่งวัดร่องป่าเป่าสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสามสิบเก้าแล้วนะครับ
คาดว่าอายุของบ่อก็น่าจะประมาณ โอ้โห ห้าร้อยยี่สิบสี่ ปีตามอายุวัด

หลังจากนี้ทางวัดจะทำการบูรณะอนุรักษ์บ่อน้ำโบราณแห่งนี้

แล้วก็เชื่อว่าจะมีชาวบ้านจะมีประชาชนเนี่ย
ไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้จำนวนมากเหมือนกันนะฮะ